ต่อไปนี้คือส่องคลิปเด็ด แล้วก็จะเป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้ดู
และถ้าอยากมีส่วนร่วมก็สามารถจะมีส่วนร่วมได้ด้วยนะ อ่า ใช่ค่ะ
ส่งมาที่เพจไทยรัฐทีวีนะคะแล้วก็แฮชแท็กด้วยนะคะ ครับ
ข่าวเช้าหัวเขียวค่ะ แล้วข่าวใครคลิปใครเด็ดเดี๋ยวจะมาออกอากาศให้ดูกัน
ใช่แล้วจะบอกว่าเด็ดดวงจริงไม่เด็ดเราไม่เอามาออกอากาศนะ
อย่างคลิปนี้ค่ะคลิปแรกเลยนะคะคนดูล้านกว่าวิวแล้วค่ะคุณผู้ชม
ถามพี่เบิร์ตถามก๊อฟถามสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีทั้งหลาย
องค์ประกอบอะไรบ้างที่จะทำให้รถยนต์คันหนึ่งเนี่ยมันสตาร์ทติด อืม
มีอะไรบ้างคะคน มันต้องมีการมีคนเนี่ยจะไขกุญแจหรือว่าจะกดปุ่มสตาร์ท
แบบปัจจุบันเนี่ยมันต้องแบบนี้ คือถ้าเกิดคิดตามหลักวิทยาศาสตร์คือ
ก็อุปกรณ์มันขัดข้องสายไฟมันติดขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือยังไง
คุณผู้ชมค่ะมันมีเรื่องหลอนค่ะไอ้องค์ประกอบที่พี่เบิร์ตพูด
ทั้งคนทั้งกุญแจทั้งปุ่มสตาร์ทเนี่ยมันไม่มีแต่มันสตาร์ทติดเอง
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแบบนี้ค่ะ เอา รถคันนี้ครับ
สตาร์ทเอง คนบ่มีในรถ ประตูก็เปิดบ่ได้นะครับนี่
เอาแจมาไหม คนมามีในรถนะครับ
เฮ้ย แฉอย่างเงี้ยเห็นไหม ใช่ คือเหมือนมีการบิดกุญแจค้างเอาไว้เลยเนอะ
เนี่ยเอามองในมุมเรื่องของความเชื่อก่อนนะฮะ
สองคลิปเด็ดคลิปแรกวันนี้ของข่าวเช้าหัวเขียวนะคะ
จะบอกว่าคลิปนี้แตกตื่นกันทั้งบ้านเลยนะคะเพราะเจ้าของรถคิดว่ามีคนเนี่ยมาขโมยรถตอนแรกนะ
เข้าไปดูใกล้ถึงกับขนหัวลุกเลยนะคะเพราะบนรถไม่มีคนไม่มีกุญแจ
รถก็ล็อกด้วยแต่เครื่องมันสตาร์ทแบบนี้เองนะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าถ่ายคลิปนี้ตอนเที่ยงคืนของวันที่สิบห้าพฤษภาคม
ตอนนั้นคุณปู่เจ้าของรถนอนอยู่ในบ้านแล้วก็เรียกให้ลูกหลานไปช่วยดูหน่อยซิ
ว่าใครมาขโมยรถหรือเปล่าทำไมรถมันสตาร์ทเองถึงสามครั้ง
พอลูกหลานไปดูค่ะก็ไปเจออย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
มันสตาร์ทเองไม่มีกุญแจไม่มีรถและไม่มีคนหลอนไหม
ร้อนแล้วเห็นไหมคะว่าร้อนแล้วเรื่องร้อนยังไม่จบค่ะ
เช้าวันต่อมาค่ะมันมีเรื่องที่หลอนกว่านั้นอีก
เพราะรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งคือสิบหกพฤษภาคมเมื่อวานนี้
รถก็สตาร์ทขึ้นอีกแล้วทุกคนในบ้านก็ตกใจเหมือนเดิมค่ะ
แล้วย่าค่ะไปปลุกคุณปู่เจ้าของรถนะคะเพื่อจะบอกว่าเฮ้ย
รถมันเครื่องสตาร์ทเองอีกแล้วนะแต่ปรากฏว่าปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่น
ปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่น คุณปู่เจ้าของรถแกเสียชีวิตค่ะ
เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมจัดงานศพจริงนะคะ
บางคนก็เรียกว่าอาการแบบนี้คืออาการไหลตายแต่ว่าทางการแพทย์บอกว่า
หัวใจล้มเหลวนะคะซึ่งทางลูกหลานต่างก็เชื่อว่าเหมือนเป็นลางบอกเหตุอะ
เพราะคุณปู่แกรักรถคันนี้มากนะคะแล้วก็รถเนี่ยเพิ่งจะไปเช็คสภาพมา
แต่จู่ก็มาสตาร์ทติดเองแบบนี้แล้วเช้าวันถัดมาคุณปู่เจ้าของรถก็เสียชีวิตนะคะ
คือคนในบ้านเรียกกันปู่แต่ว่าอายุยังไม่เยอะนะคะห้าสิบสี่ปีเท่านั้นค่ะ
บางคนก็แสดงความคิดเห็นแบบก๊อฟก็คือในมุมวิทยาศาสตร์บอกว่า
ที่มันสตาร์ทติดเองแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าไดสตาร์ทหรือว่าระบบไฟฟ้าภายในรถคันนี้
มันอาจจะขัดข้องหรือเปล่าบางคนก็เชื่อเหมือนลูกหลานว่า
คือ รถเนี่ยมันเหมือนจะรู้ว่าเจ้าของเนี่ยกำลังจะไปแล้ว
รถอาจจะร้องไห้ลักษณะอาการแบบนี้คือรถร้องไห้หรือเปล่า
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวเน็ตบอกว่าพลาดไม่ได้คือ
อายุผู้ตายกับหมายเลขทะเบียนรถค่ะ
ใช่นะคะบวกไปบวกมาเห็นบอกว่าตรงกับเลขเจ็ดเก้าที่เพิ่งจะออกรางวัลไปพอดี
หนึ่งเมื่อวานออกเจ็ดเก้าไป
นั่นแหละถ้ามาเร็วกว่านี้เราอาจจะได้จะโดน